ผู้ชมครับไล่กันต่อนะฮะเรื่องของเด็กชายวัยแปดเดือนนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ยี่สิบสองแล้ว ที่เด็กหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ ค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรถ้าจะมีความคืบหน้าก็คือความคืบหน้าจากปากคำของแม่เด็กนะฮะ ค่ะ
หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีนะครับเราตามข่าวกันมาหลายวัน
ล่าสุดเมื่อวานนี้ เธอยอมรับกับผู้สื่อข่าวนะฮะเป็นสื่อมวลชนผู้หญิงที่ไปเกาะติดติดตามทำข่าว
ข่าวนี้นี่แหละ จนเธอไว้ใจ แล้วก็ยอมที่จะบอกว่า เธอนี่แหละ เป็นคนพลั้งมือทำลูกเนี่ย ขอให้
ตกร่วงหล่นลงไปกับพื้นแล้วก็แน่นิ่งไปเลย จากนั้นไม่รู้จะทำยังไงต่อ ค่ะ
เลยเอาลูกเนี่ยไปวางทิ้งไว้ที่
คลองที่เป็นแม่น้ำแถวบ้าน เหมือนจะกลัวความผิด
คลองตรงนี้มันสำคัญนะฮะเพราะว่า แถวบ้านเธอก็จริงแถวบางเลนนครปฐม
แต่ไปสักสองร้อยเมตรเนี่ยมันออกสู่แม่น้ำท่าจีน แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ใช่
เช้ามืดห้ากุมภาพันธ์ วันนี้ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ยี่สิบสองวัน ห้ากุมภาค่ะ อืม ค่ะ
และ ขอ ให้ครั้งเดียวกับสื่อมวลชน น้คะท่านผู้ชมดูซ้ายมือนะฮะ ถ้ามันเป็นอย่างที่เธอบอกจริงๆแล้วจุดตรงที่เธอบอกเนี่ย
มันคือจุดนี้จริงที่เอาลูกไปวางทิ้งเอาไว้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
เดี๋ยวลองฟังเธอหน่อยนะฮะเมื่อวานนี้ที่บอกกับสื่อมวลชนเอาไว้นะครับ
ในการเปิดปากยอมรับสารภาพ ในความจริงในส่วนของเธอที่เธอบอกเอาไว้
คลิปนี้จะเป็นการให้ข้อมูลของน้องโดย
เต็มใจนะคะและขอให้ครั้งเดียวกับสื่อมวลชน อ่า
น้องคะ อยากบอกอะไรกับสื่อมวลชนคะเรื่องนี้ ก็ เหมือนว่าหนูก็ไม่รู้จะอธิบายคือเรียกว่า หนูอะวางน้องไว้ตรงนั้น

แต่ว่ารายละเอียดในเชิงลึกแล้วจะเป็นยังไงต่อเนี่ย

ในรถที่คุยกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

คุณวิพาดานิ่มทองผู้สื่อข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้

คุณวิพาดานะฮะขวามือนะครับที่อยู่กับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงคุณวิพาดาอีกทีนึง

หลังจากที่บอกกับสื่อมวลชนแล้วต้องทำยังไงต่อ
ตำรวจก็นำตัวเธอมาสอบสวนขยายผลทั้งวันในวันนี้นะฮะ

นำตัวมาที่ สพบังหลวงตั้งแต่เช้านะครับที่นครปฐมนะครับ
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านของเด็กเนี่ยอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมตะบนหินมูลนะครับ
เด็กชายวัยแปดเดือนที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย
ตั้งแต่เช้ามืดห้ากุมภาพันธ์สุดท้ายแม่ของเด็กบอกว่า
ตื่นขึ้นมาชงนมให้กับลูก ตอนตีสาม แล้ววันนั้นลูกก็งอแงด้วยนะครับ
ตัวร้อนเป็นไข้สามสิบเก้าองศาร้องไห้ไม่หยุดชงนมให้ดื่มพยายาม
อุ้มขึ้นมาก็ยังไม่ยอมหยุดร้อง ไม่รู้จะทำยังไงจนตีห้านะ
อุ้มลูกออกมาเพื่อให้ลูกเนี่ยหยุดร้องอุ้มออกมาจากตัวบ้าน
ซึ่งข้างในจะมีสามีนอนอยู่มีหลานสาวของสามีคนหนึ่ง
ช่วงนั้นนั่นแหละเธอบอกเธอเผลอ หรือว่าจะพลั้งมือก็แล้ว
แต่ทำลูกเนี่ยร่วงตกลงมาที่พื้น แล้วลูกแน่นิ่งไปเลย
ด้วยความตกใจไม่รู้จะทำยังไง เลยเอาลูกไปวางทิ้งไว้ที่
ริมคลองท่อเป็นคลองแถวแถวบ้านค่ะซึ่งมันจะต่อไปออกนู่นนะฮะ
แม่น้ำท่าจีน ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
แล้วจากคลองท่อตรงนั้นเนี่ยมันไหลไปทางแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
สู่แม่น้ำสายใหญ่เนี่ยแค่ประมาณสองร้อยเมตรวางลูกไว้
เธอบอกเธอเดินกลับเข้าบ้าน ตอนนั้นตกใจมากกลัวมากนะแต่ไม่รู้
จะทำยังไงจริงและไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้
ท่านผู้ชมจำได้ตอนเช้ามาเธอบอกใช่ไหมค่ะบอกโอ้โหนอนอยู่ชงนมอะไรอยู่
อยู่เผลอตื่นมาอีกทีเอาลูกหายไปไหน แล้วก็ที่พูดถึงชายเสื้อเหลือง
ตอนหลังก็มาบอกอ๋อไม่มีหรอกชายเสื้อเหลืองเห็นเขาพูดเรื่องชายเสื้อเหลือง
ก็เลยสมอ้างไปด้วยสุดท้ายวันนี้ก็มาสารภาพ
อย่างที่ท่านฟังนะครับทุกผู้ชมครับ ดูที่โรงพักหน่อยนะฮะวันนี้ที่ตำรวจคุมตัวไปนะครับ
เพื่อนำไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมเนี่ยสุดท้าย
เธอก็ยอมรับสารภาพจริงนะฮะ แล้วล่าสุดเนี่ย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ต่อสารเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดนครปฐมในความผิดสามข้อหานะครับ
มีเรื่องของการประมาทนะฮะเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายนะครับ
มีเรื่องการซ่อนเร้นอำพลางศพ แล้วก็มีเรื่องการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
สุดท้ายล่าสุดนะครับ พ่อของหญิงสาวคนนี้
นำหลักทรัพย์เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทมายื่นขอประกันตัวนะครับ
คือสารเนี่ยท่านตีวงเงินหลักทรัพย์ไว้ที่หนึ่งหมื่นนะครับ
มายื่นเนี่ยใช้เงินสดเก้าพันบาทนะครับมีเจ้านายของพ่อมาช่วยค้ำประกันด้วยนะครับ
แต่ก็ต้องทำตามเงื่อนไขต่างที่สารท่านจะกำหนดเอาไว้นะครับ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมานะครับโดยสารกำชับว่า
แม่ของเด็ก วัยแปดเดือน นางสาวนอนหนูคนนี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นนะฮะ
เพราะอายุยังสิบเจ็ดปียังถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
นี่น่าจะเป็นความคืบหน้าที่สุดในขณะนี้ล่ะ
เพียงแต่ว่าจะเป็นอย่างที่เธอบอกจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันเกิดการพลั้งมืออุ้มลูกแล้วลูกตกลงไปแล้วแน่นิ่ง
ไม่รู้จะทำยังไงเอาลูกไปวางทิ้งเอาไว้แล้วลูกหายไปเลยเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแต่จุดที่เธอบอกเนี่ย
เป็นจุดที่เธอเอาไปวางไว้จริงหรือเปล่า

นี่แหละค่ะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของภารกิจในการค้นหานะคะ

ปักหลักอยู่ในพื้นที่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมพร้อมแล้ว

ทั้งสองท่านครับปฏิบัติการการค้นหาเด็กชายวัยแปดเดือน
ตอนนี้อยู่ระหว่างพักการค้นหานะครับแต่ปฏิบัติการในคืนนี้
จะเป็นปฏิบัติการเต็มรูปแบบซึ่งจะทำเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะก่อนหน้านี้มีการค้นหามาถึงสามรอบแล้วอย่างที่ผมบอกไปครับว่า
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลากหลายหน่วยงานคุณผู้ชมครับ
ระดมกันร่วมกันค้นหาเด็กชายวัยแปดเดือนอย่างต่อเนื่อง
ภาพสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เป็นภาพจาก ข้ามฝั่งคลองไปนะครับ
ก็คือคลองท่อตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากจังหวัดชนบุรี
ได้ร่วมกันวางแผนที่จะค้นหาซึ่งเป็นการแบ่งพื้นที่กันทำ
เหนือจากบริเวณตรงฝั่งตรงข้ามที่เป็นคลองท่อคุณผู้ชมครับ
ฝั่งด้านหลังนั้นจะเป็นแม่น้ำท่าจีนตรงจุดนี้มีการนำเอาเรือท้องแบน
เตรียมไว้เพื่อช่วยกันระดมงมค้นหาในคืนนี้ด้วย
เหนือจากฝั่งซ้ายของผมคุณผู้ชมครับผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูฝั่งขวามือ
ซึ่งก็คือบริเวณจุดนี้นั่นเองนะครับ จุดนี้เป็นจุดของการจอดรถไฟส่องสว่าง
ของกู้ภัยจากหลายหลายมูลนิธิในพื้นที่เท่าที่ผมดูจากสายตา
มีประมาณห้าหกคันที่มาจอดบริเวณจุดนี้พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกู้ภัยมูลนิธิ
นับร้อยหน่วยงานที่จะมาร่วมกันในการค้นหาด้วยนอกเหนือจากบริเวณริมคลองคุณผู้ชมครับ
ผมอยากจะพาไปดูบริเวณเต็นท์ซึ่งตรงจุดนี้เป็นเต็นท์อำนวยการของทางเจ้าหน้าที่
กู้ภัยและทางตำรวจได้มารวมกันวางแผนคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตามถนนหนทาง
มีชาวบ้านอยู่บริเวณจุดนี้เป็นจำนวนมากที่มาดูการ คุณผู้ชมครับเป็นเจ้าหน้าที่
จากกู้ภัยมูลนิธิต่างที่มาร่วมกันค้นหาเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ทางเจ้าหน้าที่ติดไว้จุดนี้ครับมีประมาณเก้ามูลนิธิที่มาร่วมกันงนค้นหาด้วย
นี่นะฮะตรงจุดนี้คือบริเวณตรงแม่น้ำท่าจีน
จุดนี้ครับคาดว่าจะเป็นจุดที่นำเอาเด็กมาทิ้งไว้
และจุดนี้เนี่ยเป็นแนวกอไผ่ที่เรายืนรายงานอยู่บริเวณจุดนี้ไป
จุดนี้จะเป็นจุดที่ติดฟั่งไฟส่องสว่างอยู่บริเวณจุดนี้
บริเวณตรงสะพานที่จะเชื่อมต่อไปยังคลอง
การค้นหาที่บริเวณคลองท่อเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีนคุณผู้ชม
แบ่งการค้นหาออกเป็นสามจุด
โดยจุดที่หนึ่งคือบริเวณก่อนถึงสะพานจนถึงสะพานนั้น

การค้นหาก่อนหน้านี้รับผิดชอบโดยนักประดาน้ำจากกองบังคับการตำรวจน้ำ
และจุดที่สองคือบริเวณสะพานมาถึงจุดที่คาดว่าเด็กชายวัยแปดเดือน
จะตกน้ำนั้นระยะทางประมาณยี่สิบห้าเมตร
งมค้นหาโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิต่าง

จุดที่คาดว่าเด็กชายวัยแปดเดือนทิ้งน้ำ
จนถึงปากครองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน

รับผิดชอบโดยนักประดาน้ำจากกองบังคับการตำรวจจราจรด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานนั้น
ร่วมกันระดมงมค้นหาเลยนะครับ

เป็นการขอความร่วมมือจากกู้ภัยในพื้นที่
ใกล้เคียงจำนวนเก้ามูลนิธิคุณผู้ชมครับ
โดยมีอาสาสมัครกู้ภัยกว่าร้อยคน

และผมได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่บอกแล้วนะครับว่า

เพราะก่อนหน้านี้กู้ภัยเคยงมค้นหาไปแล้ว

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานมาว่าช่วงเวลาที่

เอาเด็กชายวัยแปดเดือนมาโยนทิ้งน้ำนั้น
สัญญาณโทรศัพท์มือถืออยู่บริเวณจุดนี้
และอยากให้งมค้นหาเป็นพิเศษ

และพูดคุยกันเลยว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเอง
งมค้นหาในครั้งนี้คุณผู้ชมครับ

จะเป็นร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนแล้ว
ยังมีเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้เด็ก
โดยเสื้อผ้านั้นเน้นหนักไปที่การค้นหาเสื้อลายสก๊อตสีขาวดำ
ที่เด็กชายวัยแปดเดือนสวมใส่
ตามข้อมูลที่แม่บอกกับตำรวจ
โดยคืนนี้กู้ภัยบอกว่าจะทำอย่างเต็มที่
หากไม่เจอตรงจุดนี้ก็สุดความสามารถแล้ว
ตอนนี้คุณผู้ชมครับอุปสรรคที่สำคัญมากที่สุด

เพราะใต้น้ำนั้นเต็มไปด้วยกิ่งไม้ต่างที่ยากต่อการงมค้นหา
เหนือจากนั้นตำรวจน้ำยังปิดทั้งหัวและท้าย
ในการค้นหาในวันนี้เพื่อสแกนพื้นที่
ส่วนกู้ภัยนั้นจะร่วมกันค้นหาตรงกลาง

หากแม่เด็กโยนเด็กลงน้ำจริง
ร่างนั้นต้องลอยตั้งแต่สามวันแล้วหรือต้องมีกลิ่นแล้ว
และหากเด็กชายวัยแปดเดือนถูกโยนทิ้งตรงจุดนี้จริง

ช่วงเวลาน้ำขึ้นหรือน้ำลงนั้น

ไม่แน่ชัดว่าสิ่งที่แม่เด็กบอกนั้นใช่จุดนี้จริงหรือไม่
และจากข้อมูลของชาวบ้านที่ทีมข่าวเราได้รับมาบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าบริเวณคลองท่อนี้มีตัวเงินตัวทองชุกชุมมากซึ่งพื้นที่ด้านล่างน้ำก็มีแต่เศษกอไผ่และต้นไม้ซึ่งเข้าใจว่าเป็นอุปสรรคต่อการ
หาของเจ้าหน้าที่แต่ก็ยังเชื่อในปฏิหารว่าหากเด็กนั้นอยู่ใต้น้ำจริง
ก็เสื้อผ้าของนอนน่าจะเกี่ยวกอไผ่แล้ว
ทำให้พบร่างของน้องในที่สุด
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ผมได้ลองเดินดู
เพื่อจับพิสูจน์ระยะทางดูนะครับว่า
จากบ้านของแม่เด็กชายวัยแปดเดือนมาถึงจุดนี้
อ้างว่าโยนน้องทิ้งน้ำนั้นระยะทางไกลแค่ไหน
และต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการเดินมา

ใช้เวลาไม่นานในการเดินทางระยะทางเพียงเท่านี้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานที่ที่น้อง
ให้การยอมรับกับทางตำรวจค่ะว่า
ตอนที่อุ้มน้องช่วงเวลาประมาณตีสามครึ่งไปจนถึงตีห้านั้น
อุ้มอยู่ที่บริเวณห้องนอนตรงนี้ตรงจุดนี้เลยนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสามีก็คือในเนี่ยไม่ได้รู้สึกตัวอะไร
ตอนนั้นยอมรับว่ามีอารมณ์โมโหเล็กน้อย
และเอาน้องพาดไว้ที่บ่า ล่วงลงที่บริเวณจุดนี้
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูว่าช่วงเวลานั้น
มันคือช่วงเวลาประมาณกลางดึกคุณผู้ชมครับ

ระยะทางจากบ้านของ ไปจนถึงจุดที่โยนน้องทิ้งน้ำ
ก็คือบริเวณปากคลองท่อนั้น
จะมีระยะทางเท่าไหร่และใช้เวลาประมาณกี่นาที
เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ
จากจุดนี้ไปคุณผู้ชมครับพอออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย
จะต้องนี่ฮะจะต้องใช้ ระยะทางเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนว่าระยะทางประมาณกี่นาทีจากที่นี่ไปนะฮะ
เดี๋ยวจะลองตั้งเวลาดูนะครับจากจุดนี้ไปเนี่ย
เดี๋ยวนี่คุณผู้ชมศูนย์ศูนย์นะครับนี่
นี่ครับอะเดินไปจะจากจุดนี้ไปจะผ่านบ้านของชาวบ้าน
คือบริเวณซ้ายมือคุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่
ซึ่งก็ตามข่าวที่ตอนแรกบอกนะครับว่ากล้องวงจรปิดเสีย
แต่สุดท้ายแล้วกล้องไม่ได้เสียนั่นเองคุณผู้ชมครับ
ส่วนบริเวณซ้ายมือคุณผู้ชมครับแพนกล้องไปดูซ้ายมือตรงจุดนี้
จะเป็นพื้นที่โล่งนะฮะจะเป็นพื้นที่โล่งมีป่า
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทางตำรวจได้นำเอารถแบ็คโฮ
มาขุดบริเวณพื้นที่นี้ให้โล่งเตียนเพื่อที่จะง่ายต่อการค้นหา
ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีการพิสูจน์เรื่อง
ไม่ได้มีการที่จะบอกว่าหายไปตรงบริเวณจุดไหน
ตรงจุดนี้บริเวณด้านข้างขวามือคุณผู้ชมครับคือบ้านของชาวบ้านอีกด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดติดอยู่นะฮะ

อย่างที่บอกไปว่าก็จะเถื่อนผ่านบ้านเรือนของชาวบ้านเรื่อย

เรื่อยไปจนถึงบริเวณตรงนี้ขวามือก็จะเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านอีกหนึ่งหลัง

สี่หลังแล้วกว่าที่จะถึงบริเวณจุดที่เป็นปากของคลองท่อ
ซึ่งนางสาวให้การบอกว่าเอาทิ้งน้ำ

จะเป็นคันดิน จะเป็นคันดินพุ่งขึ้นมาลักษณะแบบนี้
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการที่จะ เดินขึ้นมาเช่นเดียวกัน
พอเจอคันดินเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นบริเวณสะพาน
สะพานจะผ่านไปทางโรงเรียน ที่มีการค้นหาก่อนหน้านี้ด้วย
พอสะพานไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ของปากคลองท่อ
ระยะทางจากจุดนี้ปากคลองท่อตรงนี้ไปถึงตรงนี้
มีระยะทางประมาณ จากกะสายตาดูข้าวประมาณห้าสิบเมตรคุณผู้ชมครับ
จากสายตาดูคร่าวประมาณห้าสิบเมตร

ตรงจุดที่น้องให้การรับสารภาพว่าเอาน้อง มาทิ้งบริเวณจุดนี้
ก็คือจุดที่ป่าไผ่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่
ใช้เวลาประมาณเนี่ยครับ ประมาณสองนาทีกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้

สภาพจะเป็นคันที่จะพักลงไป
มีระยะทางค่อนข้างสูงขออภัยครับมีความสูงชันเช่นเดียวกัน
แต่ตอนนี้ต้องมาพิสูจน์ครับว่า เอาเด็กวางตรงนี้
หรือใช้วิธีในการโยนลงน้ำไป
ซึ่งเองยังไม่ได้ให้การกับตำรวจในเรื่องนี้ครับ
คุณผู้ชมครับจากการลองเดินสำรวจในระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
จากบ้านของแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือนมาถึงริมคลองท่อ
ผมจะผ่านบ้านเรือนของชาวบ้านประมาณ สามถึงสี่ หลังนะครับ
และต้องเดินข้ามเนินก่อนที่จะมาถึงริมคลอง
โดยใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณสองนาทีเท่านั้น
ซึ่งถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นพื้นที่โล่ง
แต่ด้วยช่วงเวลาที่แม่ของเด็กอ้างว่าได้นำเด็กชายวัยแปดเดือนมาโยนทิ้งน้ำนั้น

ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ยังคงนอนหลับกันอยู่ภายในบ้าน
และไม่มีใครออกมาเห็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวแต่อย่างใด

จากด้านหลังของผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากสุขศาลานุเคราะห์จังหวัดนครปฐม
ดำน้ำลงไปเริ่มภารกิจในการค้นหาแล้ว
ลักษณะแบบนี้ครับจะดำน้ำบริเวณจุดนี้ทั้งโซน
เพื่อที่จะสแกนพื้นที่ทั้งหมดโดยแบ่งชุดกันทำงานแต่ในแต่ละชุด
โดยชุดนี้จะเป็นของสุขศาลานุเคราะห์
ดำน้ำทั้งหมดนั้นใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จึงจะเปลี่ยนชุดใหม่ในการลงดำน้ำในคืนนี้นั่นเอง
อย่างที่บอกไปครับว่าในคืนนี้ภารกิจในการงมค้นหานั้น
จะค้นหาตลอดทั้งคืนจนกว่าจะเจอน้อง
และครั้งนี้จะถือเป็นครั้งสุดท้ายที่จะงมค้นหาแล้วนั่นเองครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับนี่คือสดจากพื้นที่จริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าดูจากพื้นที่คลองท่อ
แถวบ้านของเด็กชายวัยแปดเดือน

ท่านผู้ชมถามมาหลายท่านเป็นสองสองสเต็ปอย่างนี้นะฮะ
แม่ของเด็กเนี่ยหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้
บอกว่าเช้ามืดวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ตอนตีห้าลูกร้องนะกินนมอะไรอย่างนี้
แบบไม่ยอมหลับสักที งอแง
อุ้มลูกมาแล้วเผลอหรือพลั้งก็แล้วแต่
ทำลูกเนี่ยหลุดมือตกตอนแรกเนี่ยตกก่อน
ตกร่วงลงกับพื้นแล้วแน่นิ่งไปเลย ค่ะ
เธออ้างว่าเธอคิดว่าลูกตายแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ก็อุ้มลูกเดินออกจากบ้านมาถึงตรงนี้
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยที่ชาวบ้านมานั่งดูกันอยู่เนี่ย
นี่คือคลองท่อค่ะตรงเนี้ยเธอบอกเธอเอามาวาง เอามาวางไว้
ซึ่งไอ้จุดที่เธอบอกเธอเอามาวางเนี่ย
คือมันก็ไม่รู้ว่าวางแบบไหนอะไรยังไง ใช่

แต่คลองตรงนี้เนี่ยนะฮะ

ซึ่งไม่รู้ว่าเด็กหายไปไหนยังไง
มาขุด ลอกมาลอกคลองแถวนี้เพื่อจะค้นหาร่องรอยของเด็ก

กลางวันจะเป็นแบบนี้นะครับที่เราทำลูกศรเขียวไว้นะครับ
ตรงเนี้ยถ้าเป็นคลองพื้นที่เข้ามาในชุมชนเนี่ย
แล้วออกไปนู่นนะฮะด้านหน้านู่นน่ะแม่น้ำท่าจีน ค่ะ
มันจะเป็นสายใหญ่แล้วทางกู้ภัยที่เคยมาค้นหาเด็กตรงนี้
บอกว่าถ้าดูสภาพวันนี้วันแรกที่มาไม่ใช่อย่างนี้นะ

เต็มไปด้วยผักตบชะบาเศษสวะอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด ใช่
เชื่อว่าถ้าเด็ก ตกลงไปในจะด้วยอะไรก็แล้วแต่
จะไหลจะลื่นจะถูกวางหรือว่าถูกโยนลงไปเนี่ย

เพราะผักตบชาวาแล้วก็สวะอะไรต่างนานามันเยอะมันหนาแน่นมาก
อาจจะไปเกี่ยวอยู่ตรงนี้นี่แหละ
แต่ก็เอารถแบ็คโฮลมาขุดแล้ว มาเคลียร์พื้นที่แล้วก็ไม่เจอ ค่ะ วันนี้
แม่ของเด็กสารภาพว่าเป็นแบบนี้ เอามาวางไว้อย่างนี้ทิ้งไว้อย่างนี้
ก็มาหาอีกก็ยังไม่เจอ
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าตกลงแล้วเธอบอกจุดถูกไหม

หรือสิ่งที่เธอบอกมาในวันนี้เนี่ย มันใช่หรือไม่อย่างไร
แต่เอาเป็นว่าเธอถูกแจ้งสามข้อหาแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปนะครับห้ากุมภาพันธ์เช้ามืดวันนั้น ที่แม่ของเด็ก
คนที่อยู่ที่บ้านด้วยก็จะมีพ่อของเด็กอีกหนึ่งคน
สามีของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำ
ระหว่างการฝากขังในคดีเป็นธุระจัดหาให้มีการค้าประเวณี
อีกคนนึงก็คือหลานสาววัยสิบสองขวบของสามีของหญิงสาวคนนี้
ซึ่งน้องบอกน้องก็นอนหลับไม่รู้เรื่องหรอก
มาสายก็เห็นเขาตามหาเด็กชายวัยแปดเดือนกัน
มันมีร่องรอยของกล้องวงจรปิด บางมุมที่บอก เห็นคน
แต่ไม่ยืนยันว่าใช่แม่เด็กหรือเปล่าช่วงประมาณเช้ามืดห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
เดินออกมาจากบ้าน อาจจะเป็นไปตามที่เธอบอกก็ได้
แต่เส้นทางออกหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยตำรวจก็พยายามไปดูหมดแล้วนะฮะ
ในช่วงเวลาถ้ายึดตามที่แม่กับพ่อเด็กบอกตั้งแต่วันเกิดเหตุนะที่เด็กหายตัวไปนะ
โมงเช้าไม่มีร่องรอยของการเอาเด็กออกจากพื้นที่หมู่บ้านเลย
ถนนเส้นไหนก็ไม่มีร่องรอยเลย นี่อยู่ไหนเนี่ยนี่ยังหาไม่เจอนะฮะวันนี้
โอ้โหนี่นะครับทุกผู้ชมครับยี่สิบสองวันแล้วนะฮะ ถามว่าแล้ววันนี้เนี่ย
เกิดการรับสารภาพแบบนี้กันขึ้นได้อย่างไร
เผื่อท่านที่ไม่ได้ ทันติดตามต่อเนื่องมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นะฮะ
ต้องย้อนไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีหมอดูคนหนึ่งนะเธอชื่อหมอหนึ่ง
หมอหนึ่งค่ะ เป็นหมอดูไพ่ทาโร่
เธอบอกเนี่ยพอมีข่าวเรื่องของเด็กชายวัยแปดเดือนเกิดขึ้น
ก็เหมือนกับมีบรรดาคนที่เขาดูกับเธอเขาเลื่อมใสเธอเป็นแฟนคลับของเธอเนี่ย
บอกว่าลองมาดูแถวนี้ให้หน่อยสิ ให้มาช่วยหน่อย ให้มาช่วย
เธอก็มา มาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ มาทำพิธีต่างนานานะครับ
แล้วเธอก็ ติดต่อประสานไปยัง แม่ของเด็ก บอกให้เอาเสื้อผ้าของลูกเนี่ย ค่ะ
ลองมายงมาโยนแถวพื้นที่แถวนี้ เผื่อจะทำให้ลูกเนี่ยได้เจอกัน
ลูกได้กลับมา นี่ แล้วมันก็เลยเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจกัน
สุดท้ายเธอบอกเธอก็เลยได้พูดคุยกับแม่ของเด็ก
แล้วก็ยอมบอกยอมเล่าจนไปสารภาพกับผู้สื่อข่าว

ตำรวจก็รับไปสืบสวนขยายผลต่อเธอก็ยอมรับสารภาพ
แต่หมอหนึ่งเนี่ยบอกว่าเธอไม่ได้ใช้พิธีศัยศาสตร์เล่นลับอะไรนะครับ

หมอหนุ่งนะฮะหมอหนึ่งบอกว่า วันที่มาเจอกันเนี่ย เหมือนกับแม่เด็กเอง
เขาก็รู้ว่ามีหมอดูไพ่ทาโร่มามีหมอหนึ่งมา
เขาก็กลุ้มใจมาเขาก็อัดอั้นมา
เขาก็อยากมาทำพิธีเปิดไพ่สัทธา
เธอก็ให้แม่เด็กหยิบไพ่ขึ้นมาสองใบ
พร้อมกับตั้งคำถามกับแม่ของเด็กว่าลูกอยู่ที่ไหน
ไพ่ที่แม่เด็กหยิบมาเป็นสองใบเนี่ยนะฮะเป็นไพ่พระแม่ธรณี
นี่สองใบนี้นะฮะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
กับอีกใบหนึ่งนะฮะก็คือไพ่กุมารทอง ค่ะ
ไพ่พระแม่ธรณีเนี่ยตามหลักของศาสตร์ที่เธอร่ำเรียนมานะฮะ
หมอหนึ่งบอกว่าหมายถึงดินนะ
ส่วนไพ่กุมารทองหมายถึงเด็ก
ตัวหมอหนึ่งก็เลยเชื่อว่าเด็กน่าจะอยู่ในดิน
หรืออาจจะเป็นดินใต้น้ำ
แล้วอยู่ใกล้กับปากคลองที่จะออกไปสู่แม่น้ำท่าจีน
เมื่อวานนี้เธอก็เลยคุยกับแม่ของเด็กนะ
แล้วก็เข้าไปในป่ารกร้างที่อยู่หลังบ้านห่างจากบ้านของเด็กห้าสิบเมตร
ก็ได้พูดคุยกันนะครับซึ่งพอคุยไปคุยมาแม่ของเด็กก็มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
เธอบอกทีนี้มันมันพ้นจากเรื่องการเปิดไพ่ทำนายไพ่แล้ว ค่ะ
พอเริ่มจับจุดถูกเธอก็ใช้จิตวิทยาในการพูดคุยเหมือนเป็นกุศโลบาย
เมื่อเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าระบายอะไรออกมาใช้วิธีการจับมือเอาไว้
แล้วบอกว่าถ้าเกิดลูกของเธออยู่ตรงนั้นจุดที่ไปทำพิธีโยนผ้ากัน
เพื่อหวังให้เปิดที่เปิดทางให้เจอลูกเผื่อใครจะเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ย ให้บีบมือ บีบมือของหมอเนี่ย แม่ของเด็กบีบมือเธอแรงมาก
บีบมือแรงถึงสามครั้งบีบจนเธอเจ็บอะ
จากนั้นเธอก็บอกว่าหากเด็กไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ให้ปล่อยมือแล้วเดินออกไปเลย หมอหนึ่งบอกกับแม่เด็ก อันนี้หมอหนึ่งบอกเนอะ
แม่เด็กยังกำมืออยู่นะฮะ กำเหมือนเดิมแล้วร้องไห้ออกมา
แล้วยังสารภาพอีกว่าที่เอาผ้าขนหนูสีเหลืองไปใช้ทำพิธีโยนเพื่อให้เจอเด็กอะ
จริงแล้วไม่ใช่ผ้าของลูก
เพราะจริงแล้วหมอหนึ่งเป็นคนบอกว่าจะไปทำพิธีให้แม่ของเด็กเนี่ยเอาผ้าที่ลูกใช้เนี่ยเป็นประจำเนี่ย
เอาไปใช้ในพิธี ใช่ค่ะ อืม ต้องเอาสิ่งของของเด็ก แต่เธอไม่ได้เอาของลูกไป
นี่ขวามือนี่นะฮะ หมอหนึ่งก็เลยบอกถ้างั้นจากนี้ไปนี่ห้ามโกหกอีกนะ
เขาก็พยักหน้าตอบเอาไว้ คือตอนที่โยนผ้าเขาก็ยังไม่ได้สารภาพนะว่าเขาเอาลูกมาวางทิ้งตรงนี้
เหมือนกับ ไหนมาแล้วถ้าอยากเจอลูกอาจจะเป็นใครพาลูกไปทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ย
ลองทำพิธีดูสิเธอก็มาทำแล้วสุดท้ายก็ยอมรับสารภาพด้วยการบีบมือ

หวังว่าจะไม่โกหกพี่นะ ไม่โกหกพี่ใช่ไหม นะ ถ้าโกหกพี่ พี่มันช่วยไม่ได้แล้วนะ
พี่ก็ต้องกลับแล้วนะอย่างเงี้ย

ไปคุยกับหมอหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เธอได้สาธิตจำลองการบีบมือ
ให้กับทีมข่าวของเราได้ดูนะครับ

เริ่มจากเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย นัดเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งเธอก็ใช้หลักจิตวิทยาในการพูดคุยโน้มน้าว
โดยขอให้พูดแต่ความจริงแล้วไม่ต้องกลัวนะจะไม่ทอดทิ้งจะคอยเป็นเพื่อนให้กำลังใจอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็เลยพากันไปที่หลังบ้านของ แม่ของเด็กนะครับ แต่พอตอนนั้นเนี่ยเห็นว่ามีสื่อมาเยอะแม่ของเด็กก็มีอาการตื่นเต้นแล้วร้องไห้ออกมา
เธอเลยพาแม่ของเด็กไปที่ริมกำแพงบ้านร้าง เพื่อไปคุยกันส่วนตัว แล้วก็ใช้วิธีจับมืออย่างที่บอกนั่นแหละ
ด้วยการบอกถ้าเกิดไม่กล้าพูดอัดอั้นก็ไม่ต้องพูด นะแต่เดี๋ยวใช้วิธีการบีบมือจับมือกัน ค่ะ
เธอก็โยนคำถามว่าถ้าเป็นคนเอาลูกไปโยนทิ้งที่นั่นจริงหมายถึงที่คลองเนี่ยขอให้บีบมือเรา
ปรากฏว่าแม่เด็กบีบมือเธอสามครั้งแบบแรงนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาแม่เด็กก็ยอมสารภาพกับ ผู้สื่อข่าว
แล้ววันนี้ก็ยอมสารภาพกับตำรวจว่าเอาลูกเนี่ยไปวางทิ้งไว้ตรงคลองจริงนะครับ
ซึ่งตรงกับที่เธอได้สื่อสารผ่านการจับมือไปก่อนหน้านั้น
ถ้าเป็นอย่างนี้คือแบบว่าหนูพร้อมที่จะแบบว่าเชื่อใจ
ถ้าเป็นความรู้สึกเนี่ยหนูพร้อมเชื่อใจพี่นะ
คือหนูแบบเออมันใช่แล้วนะอย่างนี้
จ้องกันแบบนี้จ้องหนูจ้องเลยแล้วคือหนูจ้องพอหนูจ้องคือ
หนูแบบน้องก็น้ำตาไหลหนูก็น้ำตาคอ
พระแม่ธรณีก็คือดินแห่งความอุดมสมบูรณ์
ถ้าพระแม่คงคาก็คือน้ำ พระแม่ธรณีคือดิน
กุมารก็คือลูกของเธอคือเด็กหนึ่งก็กำลังเชื่อมโยง
แล้วก็กำลังใช้หลักความเป็นจริงว่ามันจะอยู่ในดินขี้เลน
ฝังหรืออยู่ในดินใต้น้ำ อันนี้ตามที่หมอหนึ่งเขาบอกนะ
แต่สุดท้าย หญิงสาวสิบเจ็ดปีคนนี้ก็คือแม่ของเด็กอะ
ก็จะรู้ความจริงทั้งหมดอยู่ในใจตัวเองนั่นแหละ
ใช่ไหมว่าสิ่งที่เนี่ยใช้วิธีการบีบมือกับหมอหนึ่ง
ไปบอกกับผู้สื่อข่าว หรือวันนี้ไปสารภาพกับตำรวจ อืม
มันจริงไม่จริงอย่างไร จริงทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือจริงบางส่วน ใช่
หรือก็ยังไม่จริงเหมือนเรื่องชายเสื้อเหลือง นี่แหละหลายคนก็สงสัยเรื่องนี้แหละพี่อุ๋ย
เหมือนเรื่องหลับไปลูกอยู่บนอกแล้วก็อยู่ดีก็ตื่นมาก็หายไปเลย
เดี๋ยวต้องรอดูต่อนะฮะ ค่ะนอกเหนือจากหมอหนึ่งนะคะพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมน่าจะยังจำอาจารย์เจได้ไหมอาจารย์เจจักริน เขาก็มาบ่อยนี่
แถวนี้ใช่ไหม ใช่ก่อนหน้านั้นจริงอาจารย์เจก็ไปนะคะ
ก่อนที่หมอหนึ่งจะไปอะนะทีนี้ไปดูความคืบหน้ากันหน่อย
วันนี้อาจารย์เจทำอะไรมีการนำข้าวสารอาหารแห้งผลไม้
เครื่องเส้นไหว้นะคะไปทำพิธีค่ะบวงสวงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนี่แหละ เพื่ออะไรขอให้เปิดทาง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลให้เจ้าหน้าที่นี่แหละ
ที่กำลังค้นหาร่างของน้องวัยแปดเดือน โดยเจ้าหน้าที่มีการนำรถแบ็คโฮ
ไปขุดนำร่องไปเคลียร์พวกพืชผักตบชาวาเศษสวะต่างออกจากพื้นที่
อาจารย์เจบอกว่าการทำพิธีแบบนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างราบรื่น
แล้วจะได้ค้นหาร่างของเด็กแปดเดือนตรงคุ้งน้ำจุดที่แม่เด็กเนี่ย
บอกว่าเอาไปวางทิ้งไว้ให้เจอ อาจารย์เจเนี่ยเปิดเผยนะคะว่า
ตรงนี้เนี่ยมีต้นตะเคียนที่จมอยู่ในน้ำด้วย มีการทำการขอขมาต่อเจ้าแม่ตะเคียนแล้ว
พิธีการในช่วงเช้าที่ผ่านมาอาจารย์เจบอกว่าราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี
ส่วนความสัมผัสสิ่งที่เขาสัมผัสได้ เขาเชื่อว่าร่างของเด็กไม่ได้อยู่จุดนี้แล้วพี่อุ๋ย
แต่ไปอยู่ในจุดอื่นซึ่งเพราะอะไรอาจารย์เจบอกแบบนี้
บอกว่าเพราะทูบไงทำไมถึงบอกว่าเด็กไม่ได้อยู่ตรงนี้
เพราะจุดทูบไม่ติดตั้งสามครั้งแล้วปักทูบแล้วมันก็หักอีกต่างหาก
เนี่ยค่ะจริงตอนแรกเนี่ยทูบมีติดไฟด้วยนะ
แต่ว่าพอมันติดไปได้แค่ครึ่งหนึ่งทูบหักเลย
เชื่อว่านี่น่าจะเป็นสัญญาณว่าร่างของน้องไม่ได้อยู่ตรงนี้ ลองฟังเลยค่ะ
อยู่บริเวณสารฤษีอันนี้อันนี้แค่สัมผัสตัวเองครับ
แต่ว่าเราจะไม่บอกเราไม่ได้ไปบอกใครเพราะว่าเราไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้น
ว่าเราจะเจอหรือว่าไม่เจอน้องยังไงครับอาจารย์ ไม่คาดการณ์ครับ
ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวัง เราให้พลังบวกกันดีกว่าว่าพาน้องกลับบ้านครับ
อยากให้พูดแค่นี้ถ้าผมพูดเดี๋ยวมันไปกระทบความรู้สึกของคนอื่นเขา
มันไปบรรทอนคนอื่นเขาอย่าให้มันเป็นแบบนั้นเลยครับ
อาจารย์เจจักรินก็บอกนะคะว่าเชื่อว่าน่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
ร่างของเด็กนะคะเพราะความรู้สึกเนี่ยเหมือนว่าน่าจะอยู่อีกคลอง
ตรงที่มีสารฤษีนี่แหละถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะ
บางคนก็บอกว่าโอ๊ยไม่น่าเชื่อไหมเพอร์เจอร์หรือเปล่า
อาจารย์เจจักรินบอกแบบนี้นะอะไม่ได้โกรธหรอก
เอาอย่างนี้ไปโฟกัสที่การตามหาร่างของเด็กจะดีกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังหาอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ มีมูลนิธิวินวินนะครับที่เข้ามา ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วย
นะครับ นอกจากทางกระจกเงานะครับ นี่คุณบินสุธีรชัยนะครับ ประธานมูลนิธิวินวิน ใช่ค่ะ
วันนี้ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับหลังจากแม่ของเด็กยอมรับสารภาพ
โดยบอกว่าเกิดจากความไม่ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุ
โดยช่วงแรกเธออยู่ในสถานการณ์ที่มีคนรุมล้อม
ทำให้เกิดภาวะเครียดส่วนตัวสามีของเธอ
เธอบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็น แล้วเธอบอกเธอก็กลัว
เกรงว่าถ้าสามีรู้จะเกิดอันตรายเธอก็เลยไม่บอกอะไรเลยในตอนนั้น
ทำไปทั้งหมดเนี่ยทำคนเดียวไม่อยากให้ใครรู้ด้วย
แล้วก็รู้สึกว่าในครอบครัวไม่สามารถเปิดใจให้ใครฟังได้
ประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวิน คุณชลิดาพลมาศ
บอกว่าอีกมุมนึงเนี่ยเธอบอกเธอยอมรับว่าเธอสงสารแม่เด็กนะฮะ
เพราะจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันมีมุมมืดของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
ก็คือแม่ของเด็กที่พบว่าเป็นคนน่าสงสารมาก
อายุสิบเจ็ดปีแต่เจออุปสรรคชีวิตต่างนานามากมาย
คลอดลูกก็คลอดคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียว
ไม่มีใครช่วยดูแลทำทุกอย่างคนเดียว
บ้านฝั่งสามีเธอล่ะหรือสามีเธอล่ะคำ
ถามบอกจะอยู่คนเดียวได้ยังไงแต่คุณชะลิดาบอกว่า
ฝั่งญาติสามีไม่มีใครชอบเธอเลยนะฮะ
เหมือนอยู่ตัวคนเดียวไม่รู้จะไปถามไม่รู้จะปรึกษาใคร
ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่บอกสามีล่ะ
โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกในวันที่ห้ากุมภาพันธ์
เธอบอกกับทางมูลนิธิวินวินว่า ไม่กล้าบอก
กลัวว่าถ้าเกิดบอกไปเนี่ยจะถูกทำร้าย
ก็คือเขาจะไปถามใครได้ล่ะพี่ในเมื่อหนูปรึกษาใครก็ไม่ได้ ทำไมถึง
ไม่บอกบอกแฟนวันนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ก็บอกไปก็กลัวโดนทำร้าย อันนี้คือคำพูดของของ
ซึ่งเรามองว่าตอนเนี้ยที่ยังไม่กล้าพูดแต่แรกเลยคือห่วงแม่ ถ้าเขาโดนจับแม่จะ
อยู่ยังไง ใครจะดูแลแม่เขาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทางเราเองก็เลย
ว่าไม่ต้องกลัว มูลนิธิพี่จะเข้าไปดูแลให้ในส่วนของการทำกายภาพบำบัด หรือการดูแลผู้ป่วยติดเตียงทั้งหมด อันนี้เราเราทำเป็นเราไม่ได้มองว่าเราหิวแสงหรืออะไรนะคะ
แต่นี่คือมนุษย์คนหนึ่ง
แต่ทางมูลนิธิวินวินบอกว่าก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่
เป็นคนดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ
ในส่วนของทาง การ รับสารภาพ ขยายผล จริงไม่จริงอย่างไร
ตกลงแล้วเนี่ยไปไหนยังไงแล้วนะครับ
นอกเหนือจากมูลนิธิวินวินที่พี่อุ๋ยเล่าไปแล้วพูดเปิดเผยถึงว่าชีวิตแม่ของเด็กเนี่ยน่าเห็นใจ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งหน่วยงานที่ตามติดเรื่องนี้มาตลอด
แล้วก็มักจะมีบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาโพสต์ให้เราได้เห็นหลายครั้งที่เราอ่านเราสะอึกเลยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดมูลที่กระจกเงาค่ะออกมาเปิดเผยถึงบทสัมภาษณ์ของแม่เด็กแปดเดือนคนนี้
โพสต์ไว้ยาวมากแต่ขวัญอยากอ่านให้ฟังนะคะ
มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยบอกว่าก่อนที่แม่เด็กรับสารภาพอยากให้เห็นเส้นทางการมีชีวิตของเด็กคนหนึ่ง
ก่อนมาเป็นผู้กระทำความผิดในวันนี้มีรากฐานและเติบโตขึ้นมาจากสิ่งใด
มีการขออนุญาตแจ้งช่องทางการเผยแพร่สัมภาษณ์ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
เรียบเรียงบทความเสร็จในวันรุ่งขึ้นทีมงานตัดสินใจนะคะ
ไม่เผยแพร่ตอนนั้นมีกระแสข่าวค่อนข้างรุนแรงจนกระทั่งวันนี้มีการโพสต์เรื่องราวนี้ออกมา
ในโพสต์ระบุไว้แบบนี้
หนูไม่เคยมีความฝันตอนเด็กไม่เคยคิดฝันว่าอยากเป็นอะไร
แค่คิดว่าจะได้ทำงานที่พอเลี้ยงตัวเองได้ไม่คิดมีความฝันว่าจะเป็นอาชีพอะไร
ต้องเป็นหมอต้องเป็นพยาบาลหนูไม่เคยคิดไปไกลขนาดนั้น
ดูความเป็นอยู่ของที่บ้านหนูสิหนูคิดว่าหนูไปถึงตรงนั้นไม่ได้
หนูไม่มีบ้านเกิดมาไม่เคยมีบ้านเป็นของตนเอง
อยู่แต่บ้านเช่าและบ้านในบ่อปลาที่พ่อรับจ้างเฝ้าบ่อ
หนูอยู่ในครอบครัวที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่าง
สมัยก่อนพ่อทำงานอยู่ในโรงรับซื้อของเก่าบางวันหนูก็ไปช่วยพ่อคัดแยกขวด
หนูไม่เคยมีเพื่อนสนิทมีแค่เพื่อนที่รู้จักกันอาจไปไหนด้วยกันบ้าง
แต่ไม่เคยได้รู้เรื่องส่วนตัวไม่สนิทกันจริง
เพราะตอนที่อยู่โรงเรียนไม่ได้มีอะไรได้ทำด้วยกัน
ที่โรงเรียนหนูโดนบูลลี่ทั้งคำพูดการกระทำ
เพื่อนที่โรงเรียนทำเหมือนหนูไม่มีตนตนเป็นอากาศ
หนูต้องอยู่คนเดียวหนูทำอะไรคนเดียวมันเลยรู้สึกไม่อยากไปโรงเรียน
พ่อถามว่าวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอหนูตอบไปว่าไม่อยากไปแล้ว
ลึกในใจหนูอยากเรียนนะและผลการเรียนหนูก็ไม่ได้แย่
หนูแทบไม่เคยกอดแม่เลยไม่เคยแสดงความรักต่อกัน
ตั้งแต่หนูอยู่ชั้นประถมแม่หนูหูตึงพูดไปเขาก็ไม่ได้ยิน
ทำให้พอเราคุยกันไม่รู้เรื่องก็ห่างกันไป
เหมือนไม่สนิทกันอยู่ด้วยกันในบ้านแต่เราอยู่กันแบบห่าง
จนแม่ล้มป่วยติดเตียงก็ได้ดูแลแม่มากขึ้น
พาไปกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล
ส่วนพ่อหนูรักพ่อนะมีอะไรก็มาบอกพ่อคุยกับพ่อ
แต่ไม่ชอบเวลาพ่อกินเหล้าเมาแล้วโวยวาย
หนูเห็นพ่อทะเลาะกับแม่ตลอดมันบ่อยมาก
เห็นตั้งแต่เด็กๆหนูไม่ชอบเลย
ตอนเล็กหนูนั่งร้องไห้พยายามขอร้องให้พ่อหยุดแต่เขาก็ไม่หยุด
หนูร้องไห้บ่อยมากจะหยุดก็ตอนเขาเลิกทะเลาะกัน
พอหนูโตขึ้นความรู้สึกมันก็ชาชินชินแต่เจ็บปวด
ยายบอกว่าปล่อยเลยมึงไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะทะเลาะกันเดี๋ยวเขาก็หยุดกันเอง
แต่ในใจของหนูมันยังร้องอยู่
จากหยุดร้องไห้กลายเป็นไปด่าพ่อแทน
เหมือนเราเริ่มเป็นปากเป็นเสียงให้กับแม่ รู้สึกว่าบ้านหนูไม่มีความสุขเลย
ความสุขของหนูมันคือการออกมานอกบ้านตั้งแต่มาอยู่กับสามีได้ใช้ชีวิตอยู่เอง
ถ้าหนูมีอะไรไม่สบายใจเขานี่แหละจะพูดให้หนูสบายใจ
เหมือนเป็นหลักในชีวิตที่คุยกันได้ปรึกษากันได้
คลอดน้องต่อหนูเจ็บท้องมากนะเป็นความเจ็บที่สุดในชีวิต
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีน้องแต่ว่าหลุดมา
รู้ตัวว่ามีลูกตอนท้องได้เดือนหนึ่งพอรู้หนูตั้งใจที่จะเก็บเอาไว้
คิดว่ามีก็มี ไม่เคยคิดว่าจะเอาเขาออก
เราไม่มีเงินเก็บสำหรับคลอดลูกด้วยเราไม่มีอะไรเลย
มีแต่ของที่คนอื่นให้มา ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลหนูก็ยังไม่มีอะไรเลย
ถามว่าถ้าหนูกลับไปแก้ไขอดีตได้จริงมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้ว
วันนี้เป็นวันที่หนูรู้สึกไม่เหลือใครและไม่เหลือใครจริงๆ
นี่คือบทสัมภาษณ์ของมูลนิธิกระจกเงานะคะ ที่ออกมาให้ข้อมูลว่า
ความในใจของเธอเป็นแบบนี้นะคะ
ก็เป็นแง่มุมชีวิตของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
คือเธอบอกในตอนสุดท้ายที่บอกกับกระจกเงาว่าถ้ากลับไปแก้ไขอดีตได้เนี่ย

คือแก้ไม่ได้จริงฮะอดีตเนี่ย
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเธอจะเริ่มต้นใหม่ด้วยการพูดความจริงจริงทั้งหมดเนี่ย ค่ะ

ที่เธอบอกเธอไม่กล้าบอกสามีวันที่เกิดเหตุ
กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ถ้าเธอบอกตั้งแต่ต้นมันอาจจะไม่ใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไหม
มันก็นำมาสู่เรื่องที่วันนั้นไม่เห็นเลยว่าใครเอาไปสุดท้ายไปชายเสื้อเหลือง
แม้กระทั่งวันนี้ถ้าเธอพูดจริงนะ

ตำรวจบอกกับคุณวิพาดาผู้สื่อข่าวของช่องสามก็แล้วแต่
ถ้าเธอพูดจริงว่าทำลูกตกลงมาจริงในวันนั้นเช้ามืดแล้ว
ก็เลยพาลูกไปวางทิ้งไว้ที่แม่น้ำเนี่ย
วางตรงนี้เลยเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่
ที่มันน่าเจ็บปวดตรงที่ว่าไม่มีใครเชื่อเธอ
นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ หรือเชื่อก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อของหญิงสาวคนนี้นะฮะ
ก็คือตาของเด็กที่หายไป ไปที่สพบางหลวงด้วยนะครับ
เจ้าของคดีนะครับตำรวจก็
นี่ฮะให้มาให้ข้อมูลพร้อมกับการสอบถามขยายผลลูกสาว
หลังจากที่ลูกสาวเนี่ยได้เปิดปากรับสารภาพ เข้าไปในห้องสอบสวน
สักครึ่งชั่วโมง พ่อของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ก็ออกมาจากห้องสอบสวน ด้วยท่าทางเคร่งเครียด
บอกขออนุญาตเจ้าหน้าที่ มาสูบบุหรี่ข้างนอก
นี่ฮะนักข่าวก็ไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกเครียดมากนี่เพิ่งรู้เรื่องพร้อมกับทุกคนนี่แหละ
ว่าลูกสาวสารภาพ ว่าเกิดอะไรขึ้นในเช้าวันนั้น
เขาได้คุยอะไรกับพ่อไหมคะก่อนหน้านี้ ไม่พูดอะไรเลย
ตอนนี้เขารับแล้วอะค่ะ แล้วแล้วพ่อรู้เรื่องไหมคะก่อนหน้านี้

ขณะที่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปคุยกับทางฝั่งปู่ของเด็กนะฮะ
พ่อของนายพอครับสามีของหญิงสาวสิบเจ็ดปี
ซึ่งตอนนี้ในพอก็อยู่ในการคุมตัวในระหว่างการฝากขังนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการจัดหาให้มีการค้าประเวณีอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ปู่ของเด็กนะฮะ คือทาง ปู่ของเด็กยืนยันว่าไม่เชื่อคำรับสารภาพของลูกสะใภ้นะครับ
เพราะถ้าเกิดเอาเด็กไปทิ้งไว้ริมคลองเอาไปวางไว้ริมคลองจริงเนี่ย
มันต้องมีคนเจอ ไม่เจอตอนเป็นก็ต้องเจอตอนเป็นศพ อืมค่ะ
แล้วที่ผ่านมา แม่ของเด็กชอบพูดโกหกมาตลอดเชื่อถือไม่ได้
ตอนนี้ในฐานะของคนเป็นปู่เนี่ยเขาบอกเขายังเชื่อว่าหลานยังมีชีวิตอยู่
เพียงแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ส่วนที่ผ่านมาลูกสะพ้ายชอบสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้าน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ ซึ่งสร้างมามากเกินพอแล้ว
บางครั้งที่เขาได้ฟังคำสัมภาษณ์เนี่ยยังโกรธ ว่าทำไมไม่พูดความจริงออกมา
ตอนนี้มีคำถามอยู่ในหัว ว่าถ้าเกิดเช้าวันนั้นห้ากุมภาพันธ์ช่วงเช้ามืดที่ว่าชงนมให้ลูกลูกร้อง
แล้วทำลูกตกนะหลุดมือ ลูกตายไปเนี่ย ทำไมเอาลูกไปทิ้งอะทำไมไม่รีบแจ้งเหตุ
แล้วมึงไม่เก็บเอาไว้ทำศพทำอะไรเลย โอ้มึงอุ้มท้องมาต้องแปดเก้าเดือนเนี่ยมึงแล้วมึงคิดยังไงแล้วเอาลูกไปทิ้ง
เนี่ย ผมก็ต้องคิดดูว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพ่อพ่อแค้นไหม ผมก็แค้นครับถ้าแบบนั้นจริงๆอะ
เพราะมึงไม่มีจิตใจเหมือนมนุษย์เลยมึงไม่มีเลย
ถ้าสมมุติว่าวันนั้นน้องเสียแล้วเขาเก็บน้องไว้นี่ทางครอบครัวจะ

อภัย ให้อภัยได้ครับ
อภัยก็คนมันสิ้นไปแล้วมันจะทำไงอะ
ถึงเราโกรธไปมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาเราคิดอย่างนั้น
มีแฟนของ พี่ของ ในพอนะฮะสามีของหญิงสาวสิบเจ็ดปี
เนี่ยเขาออกมายืนยันอย่างนี้นะครับว่าวันเกิดเหตุนะครับก็คือห้ากุมภาพันธ์
เธอบอกเธอเห็นแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือนเดินสวนกลับเข้ามาในบ้าน
ตอนตีห้าเกือบเกือบหกโมงเช้านะฮะ
ยืนยันว่าวันนี้ที่แม่เด็กสารภาพเนี่ย ยังสารภาพไม่หมด
ส่วนตัวเธอเชื่อว่าแม่เด็กโกหกตั้งแต่วันแรกและวันนี้ก็ยังพูดไม่หมด
เธอเองก็ออกมาให้ข้อมูลตั้งแต่วันแรกแล้วด้วยซ้ำนะ
ว่าเห็นว่าเขากลับเข้ามาที่บ้านตอนตีห้าเกือบหกโมงเช้านะฮะ
และตอนนี้ยังเชื่อว่าเด็กเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แล้วแม่ของเด็กทำแบบนี้เพื่ออะไร
คิดอะไรกับเด็กอยู่แล้ว อืม สิ่งที่เราอยากจะให้เรื่องนี้มันคลี่คลายหรือว่าอยากจะให้มันจบนี่เป็นเพราะอะไร สงสารทุกคนนะคะ ใช่ค่ะ อืมเจ้าหน้าที่ทุกคน อืม ชาวบ้านทุกคน ตั้งแต่มีเรื่องมานี่หมู่บ้านเราเป็นยังไงมั่ง พูดตรงๆวุ่นวายเลย อืม ใช่ค่ะ วุ่นวาย ใช่ใช่ค่ะ มันไม่
เหมือนเดิมไม่เหมือนที่เคยอยู่ อืม คิดว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่เป็นเพราะใคร คนเดียว
ก็เอาเป็นว่าทางญาติญาติทางฝั่งสามีก็ยังไม่เชื่อ
ในคำกล่าวอ้างคำรับสารภาพของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีนะครับ
หลังจากที่ล่าสุดเธอบอกกับผู้สื่อข่าวของทางช่องสาม
ของทางเรื่องเล่าเช้านี้ของพี่สรยุทธ์เมื่อเช้าวันนี้นะฮะ
ว่าเธอทำอะไรยังไงเหมือนที่ท่านได้ฟังไปแล้ว
เธอก็ไปสารภาพแบบนี้กับทางตำรวจต่อ ตอนนี้ตำรวจก็
กำลังสแกนพื้นที่หาในจุดที่เธอบอกว่าเอาลูกไปวาง
เอาไว้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าง ญาติฝั่งสามี
บอกว่า เธอเนี่ยโกหกมาตั้งแต่เรื่องชายเสื้อเหลือง แล้วไม่
เคยสนใจเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกแบบตามใจฉัน ลูกร้องก็หา
ใครก็ได้มาอุ้มไม่ได้เอาใจใส่ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น
ว่าไม่มีใครเชื่อนี่นะฮะอันนี้ทางฝั่งมุมมองของ
ญาติฝั่งสามีเขานะที่เขามองอย่างนี้นะฮะ ในความที่
บอกว่าญาติฝั่งสามีเนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ละอย่าง
ที่เธอพูดออกมาที่บอกว่าสารภาพ และทีนี้เราไปดู
กันหน่อยแล้วกันพี่อุ๋ยว่าคำสารภาพของแม่เด็กเนี่ย
เธอพูดว่าอะไรบ้าง เธอบอกสี่กุมภาพันธ์วันนั้นลูกเนี่ย
มีไข้สูง อุณหภูมิเนี่ยวัดได้ถึงสามสิบเก้าองศาเลย ตัวเธอกับ
สามีเลยพาลูกไปหาหมอที่อนามัยใกล้บ้าน อนามัยบอก
โอ้โหไข้สูงขนาดนี้ให้ไปโรงพยาบาลแต่เธอบอกว่าบ้านอะ
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลแล้วมันเย็นแล้วเลยตัดสิน
ใจว่าเอาลูกกลับบ้านเดี๋ยวค่อยพาไปวันรุ่งขึ้นก่อน
แล้วกันช่วงค่ำวันนั้นก็กลับมากินหมูกระทะกับสามี
จากนั้นตอนตีสาม ลูกเนี่ยตื่นมาร้องไห้เธอตื่นมาชงนม
เวลานั้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเธอเองก็เริ่มมีอาการโม
เธอว่าทำลูกพลัดหลุดมือตกลงพื้น ลูกเสียงเงียบ
ไปแต่เข้าใจว่าลูกหลับ พอตีห้า ตื่นมาชงนม
ปรากฏว่าอ้าว ลูกไม่มีลมหายใจแล้ว

เลยนำร่างลูกชายไปวางไว้
อยู่ที่ริมตลิ่งตรงแม่น้ำตรงนั้นนะคะ
แล้วตีห้าครึ่งกลับมานอนทำตัวปกติที่บ้าน

มาร้องไห้แล้ววางแผนจัดฉากลูกหายแล้วสร้างเรื่องราวทั้งหมด
ตอนตีห้าครึ่งที่เธอเดินกลับเข้าบ้านเนี่ย
จังหวะนั้นแฟนสาวของพี่สาวอะนะคะ
แฟนของพี่สาวในพอก็คือในพอก็คือสามีของเธอ

มันก็เลยเกิดเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน
แล้วก็มีเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ไปอยู่ตรงจุดที่เธอบอกว่าเธอเนี่ย
เอาลูกไปวางไว้ตรงนั้นก็เลยน่าจะเชื่อได้ว่า
คำสารภาพของเธอทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะพี่อุ๋ย
ถ้าไล่เลียงตามลำดับเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ
คำให้การของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
ที่เคยบอกกับตำรวจหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ห้ากุมภาพันธ์เธอบอกว่าลูกชายถูกลักพาตัวไป
หายไปอย่างไร้ร่องรอย เธอบอกว่าลูกชายเนี่ย
มาร้องไห้กลางดึกนะฮะก็คือดึกคืนวันที่สี่กุมภาพันธ์
ต่อเนื่องเช้ามืดห้ากุมภาพันธ์ เธอตื่นมาชงนมให้ลูกสามครั้ง
คือสองทุ่มตีสามและตีห้าจากนั้นก็หลับไป
มาอีกทีตอนเช้ามืดเห็นคนใส่เสื้อสีเหลืองเป็นผู้ชายมาอุ้มลูกชายออกไป
เข้าใจว่าเป็นญาติเธอก็เลยหลับต่อ
มารู้ว่าลูกหายคือช่วงสายแล้ว ตอนนั้นก็มีการแจ้งเหตุ
กันตำรวจกับกู้ภัยก็กระจายกำลังกันค้นหาใกล้กับแม่น้ำในพื้นที่
ส่วนตัวของแม่เด็กก็สงสัยว่าเป็นการลักพาตัวและสงสัยไปที่คนใกล้ตัว
กุมภาพันธ์นะฮะเวลาผ่านมาจากห้ากุมภาพันธ์นะครับ
เธอยอมบอกว่าชายเสื้อเหลืองที่บอกในวันนั้นเนี่ย
ว่ามาอุ้มลูกเธอไปไม่มีอยู่จริง
ตอนนั้นนึกขึ้นมาได้ ตอนถูกตำรวจเค้นสอบนะก็เลยพูดไป
นี่ฮะนี่แหละฮะทำให้ตำรวจเนี่ยเริ่มเชื่อว่าแม่เด็กเนี่ย ไม่พูดความจริงแล้ว

นะครับยี่สิบสามกุมภาพันธ์จากคดีเด็กหายกลายเป็นคดีพรากผู้เยาว์นะครับ
หลังจากที่ตำรวจมาสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์เด็กหายแล้วก็ขยายผลไปเนี่ยนะครับ
ก็ไปเจอหลักฐานในโทรศัพท์มือถือของแม่ของเด็กแล้วก็พ่อของเด็ก
ไปเจอคลิปลามกอนาจารย์เยอะแยะมาก
สุดท้ายหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้ก็ยอมรับว่าสามีพาเธอไปขายบริการทางเพศ
ให้กับลุงจอที่เป็นเพื่อนกับพ่อของเธอ
ทำให้ในจอเนี่ยถูกแจ้งจับในข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำชำราวเด็ก

ส่วนสามีของเธอนะครับถูกแจ้งข้อหา
เป็นธุระจัดหาชักพาบุคคลไปค้าประเวณี ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับ
บอกว่าจากการที่นำพ่อกับแม่ของเด็กไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
พบว่าฝ่ายของแม่เด็กนะฮะ โกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ แล้วก็ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลบอกว่า
แม่ของเด็กดูจากลักษณะอาการแล้วมีผู้เชี่ยวชาญระบุว่ามีอาการคล้ายกับผู้ป่วยอาการทางจิตเวชชนิดหนึ่ง
ก็คือไซโคพาร์ท เป็นกลุ่มของโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม ขาดความสำนึกผิด นี่นะฮะขาดความยับยั้งชั่งใจ
ซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีผลการตรวจจากแพทย์เรื่องนี้ออกมายืนยันนะครับแต่เรื่องเครื่องจับเท็จบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าแม่ของเด็กโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์
ทาโร่คนหนึ่งที่ชื่อหมอหนึ่งนะครับ ก็มาในพื้นที่มาทำพิธีเปิดไพ่ดูดวง
แล้วก็ให้แม่ของเด็กไปทำพิธีโยนสิ่งของของลูกเพื่อจะเปิดทางให้เจอลูก
สุดท้ายคุยไปคุยมา ยอมรับสารภาพว่าพลั้งมือทำลูกหลุดมือแล้วลูกก็แน่นิ่งไป
แล้วก็เอาลูกเนี่ยไปวางทิ้งที่คลองเนี่ยซึ่งคลองตรงนั้นเนี่ยแถวบ้านเนี่ย
มันเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน อืมค่ะทีนี้เนี่ยจากที่พี่อุ๋ยเล่าไปบอกว่า
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่า คือเข้าเครื่องจับเท็จแล้วเนี่ยยืนยันว่า
แม่ของเด็กเนี่ยโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ไปตรวจเรื่องของอาการทางจิต
ตอนนั้นวันนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทราบผลนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือ
นอกเหนือจากว่าให้การเป็นเท็จทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันก็มีผลการตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจออกมา
แล้วก็มายืนยันนะคะว่าไม่มีอาการป่วยทางจิตเวชนะคะสำหรับแม่เด็ก คำให้การเนี่ยของแม่เด็กเนี่ยมีสิ่งหนึ่งนะคะที่เธอย้ำอยู่เสมอ
เราจะได้ยินกันอยู่ตลอดคือไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน
แต่จนสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าคำให้การมันเป็นเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้หลังจากที่แม่เด็กออกมารับสารภาพ
อย่างที่บอกว่ามันถูกเชื่อมโยงไปกับคำให้การที่แฟนพี่ของนายพอเนี่ยยืนยันว่าเห็นแม่เด็กกลับมาบ้านตอนตีห้ากว่า
ฉะนั้นเท่ากับว่าตรงนี้มันเชื่อมโยงกัน ทางด้านของที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตนะคะ
นายแพทยงยุทธค่ะวงพิรมสารท่านพูดแบบนี้นะคะท่านบอกว่า
กรณีแม่เด็กเนี่ยที่บอกว่าป่วยเป็นไซโคพาธเนี่ย คือท่านออกมาอธิบายเรื่องนี้ว่า
อยากจะให้สังคมเข้าใจกันก่อนนะ ว่าไอ้ไซโคพาธเนี่ยมันเป็นบุคลิกภาพที่เขาเรียกว่าต่อต้านสังคม
มักจะใช้กันในกลุ่มที่คนที่มีประวัติอาชญากรรมโชคโชน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเยาวชน
คือถ้าเกิดว่ามีภาวะนี้นะคะ คือหมอบอกว่าจะไม่ได้รับการยกเว้นโทษนะ
ยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีปัญหาพวกจิตฟั่นเฟือนมีจิตบกพร่อง ถึงจะได้รับข้อยกเว้น
แต่อย่างไรก็ตามการดูแลเด็กเยาวชนที่กระทำผิดนั้น
ตามกฎหมายเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการฟื้นฟูเยียวยามากกว่าการลงโทษ
และจะมุ่งให้เกิดการพัฒนาตนเองสภาพจิตใจให้กลับมาอยู่ในสังคมได้
ดังนั้นบทลงโทษจะต้องไปอยู่ที่สถานพินิจค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทางด้านของคุณหมอยงยุทธนะคะ
ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตท่านบอกนะว่า
นี่ก็ถือเป็นอุทาหรณ์เรื่องการตั้งคันในวัยรุ่นนะ
การท้องไม่พร้อมทั้งพ่อและแม่มันเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่สำคัญ
และเป็นปัญหาทั้งระบบที่กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงพมต้องเข้ามาร่วมดูแล
ซึ่งกรณีนี้เนี่ย การที่เด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษา
ปกติก็จะมีพรบป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะปี ห้าเก้า
กฎหมายยุติการตั้งครรภ์ ถ้าเด็กยังอยู่ในระบบการศึกษา
กระทรวงศึกษาธิการจะต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้
แต่ในกรณีที่เด็กหลุดจากระบบการศึกษาไป
ก็ควรจะต้องมีหน่วยงานอื่นทั้งสาธารณสุขและพมเข้าไปให้คำปรึกษา
ตั้งแต่ที่เด็กเหล่านี้ตั้งคัน การฝากคัน การดูแลหลังคลอด
แล้วมันยังไม่รวมนับไปถึงปัญหาต่างๆที่ตามมามากมาย
ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเดิมที่ครอบครัวเขามีอยู่แล้ว
หรือเป็นปัญหาที่มันจะตามมาหลังจากเด็กตั้งครรภ์เป็นต้นไปค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังค้นหาอยู่ในจุด
ในคลองที่แม่ของเด็กบอกว่านำลูกไปวางทิ้งเอาไว้นะฮะ

เดี๋ยวถ้ามีภาพล่าสุดเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับหมอหมูนะเพื่อจะดูว่าถ้าเป็นไปอย่างนั้นจริงเนี่ย
เดี๋ยวขอดูภาพพื้นที่คลองประกอบไปด้วยนะครับ
ถ้าเกิดแม่เอาลูกไปวางทิ้งไว้ที่คลองแบบนี้จริงเนี่ย ค่ะ

มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กบ้างนะครับ
รองศาสตราอาจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีหรือว่าหมอหมูนะครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมสวบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ถึงปฏิบัติการค้นหาเด็กชายวัยแปดเดือนนะครับ ถ้าเกิดคือหมอหมูบอกว่าถ้าเกิดจุดที่แม่เด็กบอกว่าวางลูกทิ้งไว้ตรงนั้นจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะ
พันธุ์ที่ผ่านมานะต่อให้ร่างเด็กจะเน่าเปื่อยหรือว่าโดนสัตว์กัดแท้ไปแล้วไม่ว่าจะยังไงก็ต้องเจอชิ้นส่วนเนื้อเยื่อหรือโครงกระดูก
และชิ้นส่วนจะยังอยู่ครบถ้วน ถ้าสมมุติเด็กเสียชีวิตบนบกแล้วถูกแม่อำพรางศพ จะมีอัตราการเน่าเปื่อยเร็วกว่าในน้ำสิบวัน
เท่ากับว่าถ้าเจอร่างตอนนี้อาจเหลือแต่โครงกระดูก แต่หมอหมูบอกว่าไม่ว่าจะเจอในน้ำหรือว่าบนบกยังไงนะครับต้องมีโครงกระดูกให้เห็นยังไงต้องเจอโครงกระดูก
ไม่มีทางเลยที่โครงกระดูกจะย่อยสลายหายไปเอง
แต่ถ้าแม่เด็กยืนยันว่านำลูกทิ้งน้ำแค่ทิ้งธรรมดายังไงร่างก็ต้องลอยขึ้นมา
นอกจากว่าร่างของเด็กจะถูกถ่วงด้วยของหนัก จนจมลึกลงไปจนหาไม่เจอ หรือ จุดที่แม่เด็กแจ้งอะ ไม่ใช่จุดที่แท้จริง หรือไม่ใช่เรื่องจริง อืม อ๋อ ค่ะ
กระดูกไม่มีย่อยสลายนะครับกระดูกไงก็ยังอยู่แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าในกรณีของการจมน้ำเนี่ยนะฮะในลักษณะแบบนี้ที่เอาศพไปอำพรางในน้ำ
หน้าผากแก้มนะตรงนี้จะหายไปก็จะเริ่มเห็นเป็นโครงกระดูกขึ้นละตรงนี้บริเวณใบหน้าก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะครับแต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายก็ยังคงสภาพอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นบนบกเนี่ย
ตรงนี้นะครับการเน่าเนี่ยจะสลายเนื้อเยื่อไป

เพราะฉะนั้นก็ใกล้เคียงพอเกินจากหนึ่งเดือนเนี่ย
ปฏิบัติการค้นหาของเจ้าหน้าที่
คลองท่อนะฮะ แถวแถวบ้านของแม่กับพ่อเด็กอะ นี่เจ้าหน้าที่ไปเจอนี่ฮะ แพมเพิร์ส ค่ะ
นี่ครับ ของเด็กนะฮะ หรืออาจจะของใครก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เจอนะฮะ ในจุดที่แม่ของเด็กหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
คนนี้บอกว่าเอาลูกมาวางทิ้งไว้ตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะใช่
ไม่ใช่อย่างไรจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอย่างไร
เพราะก่อนหน้านี้ตอนสแกนพื้นที่หาตามป่ารกร้างตามพื้นที่จุดต่างๆในระแวกบ้านเด็กเนี่ย
ไปเจอแพมเพิร์สก็มี มีเจอมาแล้วแต่บอกว่าไม่ใช่ไซส์ที่ตัวน้องแปดเดือนเนี่ยใส่ อ่า
หรือเสื้อผ้าที่เหมือนกับเสื้อผ้าชุดสุดท้ายของน้องที่น้องสวมใส่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะใช่ไม่ใช่อย่างไรแต่เสื้อผ้าที่ไปเจอมันก็เป็นลายที่มันถี่ห่างไม่เหมือนกัน
ค่ะ แต่นี่คือล่าสุดที่เจอณขณะนี้นะฮะ นี่เป็นภาพสดๆจากตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามาก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่บอกว่า วันนี้จะหาให้แบบให้สุดๆไปเลย

เอาให้รู้ไปเลยว่า มีร่างหรือว่ามีร่องรอยอะไรของเด็กหลงเหลืออยู่แถวนี้หรือไม่

ไม่จริงก็ต้องไปสอบสวนไปตรวจสอบกันใหม่
เพราะเอาจริงมันก็ จะพูดว่ามันก็เป็นสิ่งเดียวณเวลานี้ตอนนี้เพราะมันมาจากปากของแม่เด็กไงพี่อุ๋ย
แต่ด้วยความหวังของญาติพี่น้องของของฝั่งพ่อของเด็กเขานะ

หรือว่าจะชาวโม่งชาวบ้านเขาก็ยังยังคงคิดอยู่ในใจว่าอยากให้มีปฏิหารคือเด็กยังไม่เป็นอะไร

นี่นะฮะนี่เป็นภาพในพื้นที่นะครับ

เรื่อยด้วยนะฮะ คู่ขนานกันไปนะครับ เราตรวจสอบกล้องวงจรปิดถ้าย้อนไปนะครับทุกผู้ชมครับตั้งแต่ห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับของวันที่ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กุมภาพันธ์นะครับยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
เพื่อจะสืบหาเบาะแสว่ามีใครที่ต้องสงสัยที่ขี่จักรยานเอาน้องใส่ตะกร้าที่หน้ารถเอาไปทิ้งที่ป่าย่าหรือเปล่านะฮะ อ๋อเรา
เราตรวจสอบวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะฮะ คือในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยจะเห็นแต่รถจักรยานของชาวบ้านทั่วไปนะครับที่ขี่ผ่าน ในละแวกแถวๆนี่แหละฮะ
ในพื้นที่บ้านของเด็กนะครับ ตั้งแต่ตีห้ายี่สิบหกนาทีนะครับแต่เวลาจะช้ากว่าเวลาจริงหน่อยนะฮะ จนเริ่มฟ้าสางก็เห็นรถของชาวบ้านมากขึ้นเจ็ดโมงเช้าก็มีกระบะมีรถยนต์ชาวบ้านขับผ่านเยอะขึ้น แปดโมงกว่าๆก็ไม่เจอรถจักรยานต้องสงสัยอะไรนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่ ที่ตอนนั้นเราก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ มีภาพกล้องวง อืม
จรปิดไหม อืม อ่า อะนี่คือวันที่ห้ากล้องวงจรปิดนะคะที่ตรวจสอบกันไปตอนนั้นที่พูดถึงว่าเอ๊ะใครนะมีชายเสื้อเหลืองมีอะไรหรือเปล่าก็ตามกันมาตลอด
ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยมหิดล
พูดถึงคำสารภาพของแม่เด็กนะคะ คุณผู้ชมลองฟังเรื่องนี้
คืออาจารย์บอกแบบนี้บอกว่า คำสารภาพที่แม่เด็กบอกว่าเป็นคนนำลูกเนี่ยไปวางทิ้งไว้
ตรงคลองตรงนั้นที่ติดกับแม่น้ำท่าจีน
อาจารย์มองว่าอาจจะยังเชื่อถือไม่ได้นะคะเพราะอาจเป็นแค่ข้ออ้าง
ฉะนั้นตอนนี้ไม่อยากให้ตัดประเด็นใดทิ้งไปเลยจนกว่าจะเจอร่างของเด็กจริง
แล้วนำร่างนี่แหละมาพิสูจน์กันให้ชัดเจนดีกว่า
เพราะอะไรอาจารย์มองแบบนี้มองว่าที่ผ่านมาแม่ของเด็กแปดเดือนเนี่ย
พูดวกไปวนมาหลายครั้งให้การกลับไปกลับมาให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่ด้วยอีกต่างหาก
เข้าเครื่องจับเท็จก็โกหกร้อยเปอร์เซ็นต์และเป็นเวลากว่า ยี่สิบสอง วันแล้ว
ตั้งแต่วันที่เด็กหายตัวไป แล้วเขาบอกว่าในระหว่างเนี้ยยี่สิบสองวันเนี่ย
อาจจะทำให้แม่เด็กเนี่ยมีเวลามีเวลาที่จะเอาข้อมูลอื่นๆเนี่ยมาเติม
มาแต่งเรื่องให้มันดูน่าเชื่อถือ ถ้าหากว่าเป็นคนที่พูดความจริง
ก็ควรจะต้องเล่าเรื่องราวได้เหมือนเดิมทุกครั้ง ไม่จำเป็นต้องมานั่งนึกย้อน
ซับซ้อนอะไรส่วนประเด็นที่แม่เด็กบอกว่า
ทำลูกตกพื้นจนเสียชีวิต อาจารย์ตรินมองแบบนี้นะคะว่า
ส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นไปได้หรือไม่เด็กก็อาจจะเสียชีวิตจากการเป็นไข้สูงก็ได้เหมือนกัน
แล้วเด็กอาจจะชักจนเสียชีวิตเพราะก่อนหน้าอย่าลืมว่า
วันนั้นที่มีข้อมูลออกมาก่อนเด็กหายไปหนึ่งวันเด็กไม่สบาย
มีไข้ขึ้นสูงเนี่ยถึง สามสิบแปด สามสิบเก้า องศา
แต่ตอนนี้อาจารย์บอกว่าถ้าเจอร่างเด็กเนี่ยต้องนำไปพิสูจน์ให้แน่ชัดนะ
เพราะถ้าเกิดเป็นไปตามคำที่แม่เด็กรับสารภาพว่า
ทำลูกตกลงพื้น
เด็กอาจจะต้องมีช่วงศีรษะนี่แหละค่ะ
ที่ต้องได้รับการกระทบกระเทือนแล้วอาจจะมีรอยแตกร้าวค่ะ
ตอนนี้ยังต้องไม่ไม่ตัดประเด็นไม่ตัดประเด็นอะไรเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คำสารภาพของเขายังเป็นแค่
คำสารภาพข้ออ้างเบื้องต้นนะครับ

ตอนนี้ตราบใดที่เรายังไม่เจอ น้องนะครับ
ยังไม่เจอเด็กไม่ว่าจะมีชีวิตหรือเสียชีวิตนะครับ
เรายังไม่สามารถตอบได้นะครับว่า

ถ้าเรามีเวลาทบทวนเรื่องซ้ำๆเดิมๆนะครับ
เราสามารถจะใส่รายละเอียดเข้าไปได้เพิ่ม
รายละเอียดเนี่ยจะทำให้มันน่าเชื่อถือมากขึ้น
กว่าการตอบคำถามสั้นนะครับ

ถ้าพูดถึงแง่พฤติกรรมของอาชญากร

ถ้ามีการเปรียบเทียบกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง

โดยมีปัจจัยเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของ
ความรักและมักจะก่อเหตุในสถานที่ใกล้ๆหรือที่ที่ตัวเองคุ้นเคยนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราปิดท้ายเรื่องนี้วันนี้ด้วยภาพล่าสุดเมื่อสักครู่นะฮะนี่ครับ สรุปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

เหตุการณ์ของเด็กชายวัยแปดเดือนที่หายไป
ยังเป็นปริศนาตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์ ค่ะ

ตกลงไปแล้วก็แน่นิ่งไปเลย

ต่อไปทางแม่น้ำท่าจีนได้นะครับ

แต่ก็ดำละนะต้องไปตรวจสอบต่อ

หลังจากสารภาพแบบนี้ในวันนี้นะครับ
ตำรวจที่สอบปากคำตั้งแต่เช้าเนี่ย

ซ่อนเร้นอำพลางศพและแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน

ที่เหลือก็ต้องรอดูกันต่อว่า
สิ่งที่เธอบอกเอาไว้